ก็มีการประกาศนะครับรายชื่อผู้เล่นออกมา ยี่สิบสาม คนนะครับ
การประกาศตัวเนี่ยนะก็แน่นอนนะครับจักริดเวทพิรมเพิ่งกลับมา
แล้วก็เจรบสัมภาวดีนะครับก็อยู่ในข่ายที่ต้องลงเล่นอยู่แล้วในรายการนี้นะครับ
แล้วก็มีอานนท์อมรเลิศศักดิ์สุปโชคสารชาติธนาศิษรีพลาเนี่ย
ส่วนสามคนที่หลุดไปเอาแบบไวเลยนะครับก็มีปรินกุญชรแล้วก็มีพานุเดชใหม่วง
แล้วก็อีกคนนึงก็คือมนตรีพรมสวัสดิ์นะครับแต่ทั้งสามคนยังคงฝึกซ้อมกับทีมต่อไปจนจบการแข่งขัน
แล้วก็แต่ละทีมนั้นสามารถเปลี่ยนตัวสำรองได้นัดละหกคนครับ
แข่งขันในเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับแล้วก็ต่อด้วยพบกับเกาหลีเหนือในวันที่ สิบสาม ธันวาคม
เวลาเดิมนะครับ ยี่สิบ นาฬิกาแล้วในวันที่ สิบห้า จะเป็นการชิงอันดับที่ สาม กับชิงชนะเลิศ
ชิงอันดับสามเนี่ยแข่งก่อนนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วต่อด้วยรอบชิงชนะเลิศเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ